สนับสนุนโดยดีนี่
ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่ง

เมื่อวานนี้ตอนตีสามไฟไหม้นะฮะ
ก็จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้คุณผู้ชมครับ

อยู่ใกล้กับลานจอดรถโซนสาม

จากสำนักป้องกันและบรรเทาสารภัย

คอยฉีดน้ำเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ

แล้วก็นำเต็นต์เนี่ยมากางเอาไว้นะครับเพื่อใช้เป็นกองอำนวยการ
พร้อมนำน้ำดื่มครับหน่วยปฐมพยาบาลมาติดตั้งเอาไว้ด้วยนะฮะ
เพื่อบริการให้กับประชาชนผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบนะครับ
นี่ดูสิฮะไฟลุกแบบนี้
ทางด้าน พล อากาศเอกสิทธิชัยแก้วบัวดีครับ โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็นายอารยะธรรมวัฒนะตัวแทนตระกูลธรรมวัฒนะครับ
ได้เข้าร่วมประชุมพร้อมกับทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตนะฮะ

เบื้องต้นนะครับมีการตรวจสอบพบว่าแผงค้านั้นเสียหายไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าแผง

พื้นที่ตลาดเสียหายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตอนนี้นะฮะพื้นที่ส่วนที่เหลือก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทางด้านนายสมบัติวรสินวัฒนาผู้อำนวยการเขตบางเขนท่านก็เปิดเผยนะครับว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่ามีพื้นที่บางส่วนนะครับที่ถูกไฟไหม้
ต้องทำการลื้อถอนออกไปครับ
เนื่องจากโครงสร้างเหล็กนั้นมีการอ่อนตัวและซุดลงมา
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะ
ซึ่งทางเขตเองก็ได้สั่งห้ามประชาชนแล้วก็ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

คาดว่าจะมีคนเดือดร้อนนะฮะจากเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้
ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนด้วยกัน
ขณะที่ทางด้านนายสายชนสวัสดิชัยครับ

ก็บอกว่าสำหรับเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้

ความขัดแย้งในอดีตยืนยันนะครับว่า

เพราะเรื่องทั้งหมดนั้นมันจบไปนานแล้ว
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงนะฮะต้องรอผลจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทางตลาดยิ่งเจริญเองก็เปิดดำเนินกิจการมาประมาณหกสิบปีแล้วนะครับ
ทางเราเองก็เรียกว่าจะให้ความช่วยเหลือผู้ค้านะครับที่ได้รับผลกระทบให้ดีที่สุด
เพราะถ้าขายร่วมกันมา เพราะว่าค้าขายเนี่ยมานานแล้ว คุณดำคุณ ใช่
ฉันดูเรนนี่เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเรนนี่เธอ เชิญครับ
เออเธอด่าฉันอีกไหมเธอ เมื่อวานนี้คุณโอ้โหเมื่อ
คือคลิปที่เขาพูดถึงกันมากที่สุดคือนี่นี่นี่หมา หมาเป็นผู้ถือศีลนี่นี่นี่
นี่นี่คุณต้องไปดูเอาเองนะฮะก็คือเรื่องของ โอ้เขาฟ้อง เขากำลังไล่ฟ้องอยู่นะ
เอาฉันพูดมาจากแหม่มโพดำเธอ คุณโยนนี่คุณโยนอีกแล้ว ฉันเอา ไอ้ นี่
นี่ฉันกำลังดูอยู่บอกหมาเป็นคนที่เฝ้าสมบัตินี่ไงเธอ
นี่นี่นี่ หมาไม่ให้ขึ้น หมาเป็นผู้ทรงศีล ไหนดูสิ ไม่ให้ขึ้น หมาทำไม
อุ้ย ไม่ขึ้นหรอกครับ แต่ว่า ทำดีแล้วครับ มันเป็นหน้าที่ใช่ไหม ไม่ขึ้นหรอกค่ะ อยู่ต่อไปลูก
หมาเป็นผู้ทรงศีลอะไรสองร้อยกว่าข้อ อดีตชาติเคยเฝ้าสมบัติก็เลยกลับมาเป็นหมามาเฝ้าสมบัติอีก
แล้วเขาก็ลูบหัวหมาอยู่ สุนัขตัวเนี้ย อืมผีลูบหัวหมาอยู่ ไปดูกันเอาเอง
จากแหม่มโพดำนะฮะไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยคือพี่หนุ่มกัญชัยบอกโอเคล่ะ
ข้อมูลเนี่ยให้มดดำไปอ่านจากแหม่มโพดำมดดำก็กลับไปนั่งอ่านจากแหม่มโพดำ
คุณต้องโยนขี้ให้คนนู้นคนนี้ไปหมดเลยนะตัวคุณเองเนี่ยคุณก็
คุณเนี่ยมันสมควรที่ทำข่าวใส่ไข่ บอกจริงแล้วคุณนิตรพันธ์เนี่ยประเสริฐ
โอ้โห เอาคุณ เอาคุณเนี่ยนะ เอาคุณเนี่ยนะ มาลงข่าวใส่ไข่ พวกคุณนี่มัน ใส่ไข่ได้ถึงที่สุด จริงๆ โอ้โห โอ้ โ ห นะ โอ้
ท้องฉันแล้ว อ่านขาดเลยเดี๋ยวก่อนขอดึงก่อน
จริงคุณนี่เหมาะข่าวใส่ไข่เพราะคุณมันใส่ไข่สุดเลย
ว่าไปซิยังไงต่อ อืมไอ้มด
เธอจะต้องจัดหนักเลย นั่น ไม่ไหนดูดิดูดิ เร็ว
ก็ไม่ได้จัดนะก็เมื่อวานก็อ่านแล้วก็ไล่ให้ดูทีละคลิปทีละคลิปคลิปไหน
ที่มีคนพูดถึงเยอะกัญชัยเข้าใจใช่ไหม เช่นคลิปแบบว่าโอ้โหบุรพกษัตริย์ เข้าใจ
ตรงไหนอะพูดตรงตัวเองเนี่ยหากินกับผีเยอะที่สุด ดังมาจากมูเตลู นั่นไง
หรือเรื่องเล่าหรือเปล่าวะเราอย่าไปบิดเบือนประวัติศาสตร์อันนี้หนูพูดจริง
เรากล้าไหมล่ะสมมุติอู้ไอ้ไข่กลับชาติมาเกิดหรือแองจี้
คุณแม่แต่คนก็บอกว่าเอ้าก็คุณก็ไม่
สามารถตรวจสอบได้นะว่าใช่แล้วเขาเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าเขาอาจจะพูดจริงก็ได้เขาบอกอย่างนี้
คือก็ไม่รู้อันนี้พูดตรงเราโอเคแหละตัวเองหากินกับรายการไอ้พวกความเชื่อเนี่ยเยอะ
ดังมา จากมันดังมาจากเรื่องความเชื่อนี้ก็เยอะถูกต้องไหมล่ะ แต่เราก็ไปตามคือ อ่า อืม
วันนี้คำถามอย่างที่พี่หนุ่มพูดเมื่อวานนี้คือหนึ่ง แฟนคลับเขาเยอะมากนะพี่ แฟนคลับเขาเยอะ มากสอง คือหลายๆคนบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างยอดเจดีย์หักอย่างเงี้ย อืม ใช่
สักพักนึงผีแม่ลูกเนี่ยตายได้ยังไง
เพราะพม่าเนี่ยยิงอะไรนะยอดเจดียอดเจดีมาหัก
ทับผีแม่ลูกผีแม่ลูกวิญญาณก็เลยเป็นปู่ผสมเขาเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนั้น
สักพักหนึ่งกรมศิลปากรบอกอ๋อมันเพิ่งหัก

มันไม่ถึงร้อยปีเพิ่งหักแล้วไปอายุทยาจากไหนอะ
อืม อะเป็นคุณนายม้าคุณนายม้าเชื่ออะไรอะ ฉันก็ต้องเชื่อแบบว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริง
ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บคนก็ซื้อนมซื้อน้ำแดง
แต่ซื้อน้ำนมซื้อน้ำแดงไปไหว้ให้ผีแม่ลูกอย่างนี้
งจี้อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ผีแม่ลูกมันไม่มาเดินเล่นบ้างเหรอ ฮะ

บอกว่ารู้สึกว่าคุณอิจฉารายการเขามาทีหลังปังกว่าหรือไง

ทั้งด่าทั้งโจมตีจับผิดทุกอย่าง
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูถึงขนาดจับมือกับแหม่มโพดำ
ช่วยกันด่าเขาบ่งบอกถึงนิสัยสันดารจริงๆ

คนอื่นกระแสมาก็ต้องเกาะหน่อย
อาจจะไปอ่านข่าวที่คนไม่สนใจจะไปอ่านทำบ้าอะไรล่ะ แต่ที่สำคัญคือมันเป็นข่าวขึ้นมาแล้ว
แล้วมันเป็นข่าวที่คนพูดถึงเยอะนึกออกป่ะ ถูกไหม ค่ะ กี่ประเด็นเนี่ยที่เขาจะออกมามามาแถลงหรือมาชี้แจงเนี่ยแม่ ประมาณสักเออ
ประเด็นคือหนึ่งเงินบริจาคเขาก็ไปทำบุญจริงนั่นแหละนึกออกปะล่ะ
ก็ไปทำบุญของเขาจริงๆเรื่องเงินบริจาคไม่ได้ติดอะไร เรื่องของเงินบริจาคใช่ไหมฮะว่าความชัดเจนตรงไหนความโปร่งใสอยู่ตรงไหนก็คื

หรืออาจจะต้องชี้แจงว่าทำไมถึงใช้ชื่อตัวบุคคล
แทนที่จะเป็นชื่อมูลนิธิอาจจะยังไม่มีการจดหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมตรงนั้นด้วยนะฮะ

สองเรื่องราวของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
ว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยเป็นการบิดเบือนจริงหรือเปล่า
เขาอาจจะบอกว่าทางอาจารย์อาจจะบอกกลับมาบอกว่า
เอออ้าวแล้วยังไงอะถ้าเกิดว่านักประวัติศาสตร์ทุกวันนี้

อันนี้ก็เป็นมุมของของทางฝั่งของทางอาจารย์

แล้วก็สามเรื่องของไอ้เจ้ากล้องที่ว่าไปถ่ายแล้วก็
หมอเจดออกมาบอกอาจารย์ดรเจษฎาออกมาบอกแล้วไง

มันเป็นมันเป็นแบบเป็นคลื่นอะไรสักอย่างของอาจารย์นั่นน่ะ
ซึ่งสมมุติถ้าอาจารย์ท่านนั้นบอกว่า
อ้าวก็คุณไม่ได้มียานเหมือนฉันนี่ฉันสามารถสื่อสารกับ

เรามีหน้าที่แค่ว่าอะมูไนท์
ถ้าสมมุติฉันจะเอาเทปบางเทปออกมาคนก็ด่า
อย่างเทปที่แบบว่าวิญญาณมาเล่าให้ฟังหมดเลย

เรานำเสนอมาตลอดคือเราเสนอเรื่องเล่า
เราไม่ได้นำเสนอแบบโอ้โหแองจี้เธอเป็นโปรดิวเซอร์
เรื่องที่เขาพูดกันมากที่สุดคือเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
มันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเขามีหมายจดหมายเหตุ
มีสมุดบันทึกข่อยออกมาว่ามีการเล่าแบบนี้นะ
แต่ก็อีกแหละว่า เป็นธรรมดาว่า บางทีประวัติศาสตร์มันก็อยู่ที่คนเขียนด้วยไง อะไรอีกคะถูก
เอาตรงแล้วพี่หนุ่มได้ยกหูโทรคุยกับพี่บ๊วยบ้างไหมคะ?
ไม่ได้คุยคือคือ ก็ คือผมว่าผมผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรไง
คือมันเป็นเรื่องที่คุณบ๊วยเองเขาก็ต้องออกมาชี้แจงในมุมของเขา
ความจริงก็ไม่เกี่ยวพี่บ๊วยด้วยพี่บ๊วยก็คือเป็นแค่พิธีกรดำเนินรายการ
วันนี้คือคนที่เล่าก็คือคุณเรนนี่พี่บ๊วยก็คือเหมือนพิธีกรอะ
สมมุติวันหนึ่งคืนดีอะเธอแขกรับเชิญมานั่งบอกเราอุ้ยมาแล้วค่ะผีมาแล้วค่ะ
เห็นนู่นเห็นนี่แล้วค่ะอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
เราเป็นพิธีกรเราก็ต้องสัมภาษณ์ไปอย่างนั้นมันอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
เหมือนแกเอาหมามาสัมภาษณ์กับฉันเรื่องขอหวยอย่างนี้อีบ้า
ฉันก็ต้องสัมภาษณ์หมาไหมว่าอีอะไร แล้วคุณคุยกับหมาเหรอ
คุยกับหมาสิให้ฉันนั่งรอสามชั่วโมง คุณคุณยังไงคุณคุย
หนุ่มลองก่อนวันนั้นหนุ่มก็
รอคุณอะไรนะ คุณซันเดย์ เออเออไม่ใช่ มนสิทธิ์ สักพักสองชั่วโมง ซันเดย์ ซันเดย์หมาของคุณเถิน มนสิทธิ์ อ่า
ฉันนั่งรอนานนานคุณซันเดย์อุ้มมาค่ะมา
อะไรอย่างเงี้ยให้ฉันไปนั่งคุยกับหมาก็ไม่รู้อะ
คุณก็ต้องตอบให้ได้ ว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างเราเป็นคนไทย

ควรจะเอามาเกี่ยวข้องไหม

บูรพกษัตริย์ทั้งหลาย พระองค์ ทั้งหลาย บอกว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้อคตินะฮะ ไม่ได้อคติ
แต่มันเป็นแบบประเด็นอะคุณนายม้าลองพูด
ลองฟังตัวเองอุบัติเหตุ
คอหักแขนหักขาหัก

เออมันไปมันไปกันใหญ่หรือเปล่า
เป็นที่ติด ขณะเดียวกันวันนี้นะฮะเอ่อ
แหม่มโพดำเขาก็โพสต์ข้อความเตรียมแฉรายการสถานีช่องส่องผี
เกี่ยวกับประเด็นการรับบริจาคเกินพร้อมกับระบุว่า
เคสนี้น่าจะทำดราม่ากว่าช้อนบูรณฮิรันอีกนะฮะ
กลายเป็นเรื่องช้อนเรื่องของช้อนจะเป็นเรื่องกระจอกไปเลย
เพราะมูลค่าความเสียหายหนึ่งด้วยตัวเงิน
เขาบอกว่าตัวเงินอย่างเดียวเนี่ยเหรียญกอก้อน

ไปซื้อเข็มขัดเวอร์ซาเช่มาใส่ดีกว่าถ้าคุณจะต้องเสียเงินเป็นแสนๆ
เป็นเรื่องเขียนขึ้นมาของฝรั่ง เขาบอกว่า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
ชวนคนที่ไม่เชื่อนะอย่างกัญชัยไม่มั่นใจมาดูได้และหาก
เป็นไปได้นักวิชาการว่ะนี่ไปบอกนักวิชาการหรือใครที่อยาก
มีส่วนร่วมถกประเด็นก็ยินดีวันนี้ใครก็แล้วแต่ถกยิงเรนนี่
พร้อม เรนนี่พร้อมนะ พร้อม เขาว่า เขาเชื่อเขาเชื่อมั่นว่าเขาเห็นจริง
อย่างนั้น ล่าสุดเนี่ยอาจารย์เรนนี่เขาเคลื่อนไหวหลังเกิด มีจริง
กระแสดราม่าใจความว่าขออนุญาตนำบทความดีๆของหลักคำสอนองค์
กัน เรนนี่กล่าวอย่างนี้นางกล่าว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเสมอ ว่า
ให้เจริญด้วยเมตตาด้วยธรรมในใจอยู่เสมอ
ให้มีความรู้สึกที่ดีต่อทุกคน

หัวเราะคุณอะไรยังไงแหมคุณอ่านคุณเป็นเรนนี่เลย นะให้มี
หนุ่มต้องฟังเอาไว้ให้มีความรู้สึกที่ดีต่อทุกคน
มองเขาเหมือนเป็นเพื่อนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
เป็นคนที่เรารักเราชอบถึงแม้เราจะไม่รู้จักเขา
นางซอฟนะฮะเขาจะพูดไม่ดีอุ้ยเขาจะพูดไม่ดีกับเราก็ขอให้มองเขาแบบนั้น
เพราะเมื่อมองเขาแบบนั้นแล้วเราจะไม่มีความโกรธเถอะ
ไร้ซึ่งความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทสร้างกรรมต่อกัน
แล้วทำไมศัยศาสตร์กับพระพุทธศาสนามันมาอยู่ด้วยกันได้ไง
กอก้อนยังมาอยู่กับพระได้ เออก็ไม่เข้าใจอะ
เพราะว่า ถ้าสมมติว่า ก้อนยังอยู่กับ วันนี้เธอเดินดูในเพจแหม่มโพธิ์ดำที่เขาทำกอก้อนหรือยังเห็นที่ทำยัง ถ้าสมมุติจะพูดถึงพระพุทธเจ้า
หรือพระพุทธศาสนาเนี่ยนะมันจะต้องไม่มีการเกี่ยวยง
เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเรื่องศัยศาสตร์
มีเลยนะจะบอก ไม่หรอกก็คือ ทั้งทั้งทั้งสามท่านในรายการ
ก็คือต้องชี้แจงประเด็นหลายประเด็นสามประเด็น
ก็คือหนึ่ง เรื่องของ เงินบริจาคซึ่งอันนี้คุณบ๊วยต้องน่าจะต้องชี้แจง เงิน บริจาค
เพราะว่ามันเป็นชื่อ เรื่องของคุณอาจารย์เรนนี่เนี่ยนะ เข้าบัญชีคุณบ๊วย
อาจจะต้องออกมาชี้แจงเรื่องของติดต่อวิญญาณได้จริงไหม
เรื่องของการประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง นะฮะว่า อ่า
จริงแล้วจากนักสันทัศน์กรณีหรือนักวิชาการที่เขาศึกษามาเนี่ย
นะครับเขาก็จะมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นยังไงนะครับ
ส่วนอาจารย์อีกท่านผมไม่แน่ใจชื่ออาจารย์อะไร
นะก็อาจจะต้องพูดถึงเรื่องของกล้องที่ตอนนี้ก็จะเป็นประเด็นเหมือนกัน
เพราะว่าล่าสุดรู้สึกจะมีมีภาพไหม มีอาจารย์ของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ไหม
พูดอะที่แกพูดออกมาว่าเป็นกล้องอันหนึ่งที่มันสามารถเวลาไปสัมผัสวัตถุ
มันก็จะเป็นรูปกระโหลกกระดูกคนขึ้นมาอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
เมื่อวานอาจารย์เขาบอกอยู่อันนี้ครับอันนี้
นี่เขาอธิบาย อันนี้น่าจะเป็นจ่าพิชิตเปล่า นี่ดราม่า หลายปีมากแล้ว
เล่นเกมมันจะทำแบบถ้าเราขยับตัวอย่างเงี้ยตัวมันก็จะบังคับ
ให้ตัวเราในเกมคอนโซลมันขยับตาม ทีนี้ประเด็นคือเฮ้ยอันนี้อะไรวะประเด็นคือ
มีการใช้กล้องตัวนี้ไปถ่ายภาพที่เขาสงสัยว่าจะเป็นภาพวิญญาณ
อะไรก็ตามแต่คือเขาบอกว่าเอากล้องตัวเนี้ยไปถ่ายในที่ที่สงสัยว่า
อาจจะมีพลังวิญญาณพลังงานบางอย่างแล้วเกิดจับภาพเหมือนเป็นรูปร่าง
คนอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่ากล้องมันสามารถจับสภาพวิญญาณ
ขึ้นมาได้ จริงๆแล้วไอ้กล้องเทคนิคที่ผมเอามาถ่ายภาพตัวเนี้ย
มันเป็นรุ่นแรก ๆ เลย ซึ่งตัวรุ่นแรก ๆ เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์
พอสมควร อย่างในภาพเนี้ยมันจะมีเห็นภาพผมที่เป็นสี เห็นไหมฮะ
ก็จะมีเขาก็ออกมีการวันนี้หลายคนนะฮะอาจารย์เจษฎา
ก็ออกมาพูดแล้วก็รู้สึกดราม่าแอดดิตใช่ไหมคุณหนุ่มเขาก็ออกมาพูดแล้ว
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อืมอืมอืม เอ่อมีคุณ นะ
แม็กซ์หกสามเก้าเขาบอกว่าผมกลับไปนั่งดูเขาเสนอสองมุมมอง
ตลอดนะมุมของอ่ามุมมองของตามตำราอาจารย์เขาก็เล่า อืม
และมุมมองของอาจารย์เรนเขาก็เล่า ก็ไม่เห็นมีอะไรผมว่าคุณหนุ่ม
กับคุณมดดำรู้เรื่องพวกนี้ดีเพราะทำรายการแบบนี้มาหลาย
อันนี้เขามองกลางไม่ได้เข้าข้างใคร นะอ่า เนี่ยนะครับ
แล้วก็จะมี เอ่อ อุ้ยมีเซฟคุณมดดำแล้วว่ะ เออ เหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
Safe ฮะมดดำยังไม่เป็นอะไรฮะ หนุ่ม หนุ่มอย่าเพิ่ง safe
ทำแล้วนะ ไม่เราไม่ได้พูดอะไรก็แค่แบบประมาณ พี่ อะ
ให้พี่ไปอยู่ในวัดวัดพระพุทธชินราชอย่างเงี้ยแล้วบอกเห็น
วิญญาณของบุรพกษัตริย์นู่นนี่นั่นพี่จะทำไหมล่ะ ต่อ ไม่
ให้เขาให้แองจี้จ้างเทปละสามแสนพี่ทำไหมล่ะ
หนูก็ไม่ทำไม่ทำไม่ทำสามเทปล้านหนูก็ไม่ทำด่ากลับด้วย
จริงให้แบบไปปุ๊บมาแล้วมาเอาเอาถึงหลักความเอา
ฉันถามง่ายแค่นั้นแหละคือตัวเองน่ะหากินกับผี
หากินกับสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะนะพี่ อย่างเช่นแบบอะ อืม
เธอพาฉันไปวัดไอ้ไข่อย่างเงี้ยเอาไข่มาวิ่งเล่นกับฉันอยู่อุ้ย
ไข่มาวิ่งเล่นมาอยู่เมื่อชาติที่แล้วหล่อนเป็นเพื่อนกับไข่
ฉันเป็นควายอยู่ในทุ่งหนาเลยเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
กัญชัยเธอทำไหมล่ะ มันก็รู้สึกว่าทำรายการผีทำได้เว้ย ไม่เอาไม่เอา
เราทำเพื่อความบันเทิงเหมือนคนดูหนังผีอะสิ่งที่เราจะทำถูกต้องไหม
ความเชื่อความศรัทธาแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้
ในที่สุดเขาสอนให้คนไปทำบุญนะจริงเขาสอนให้คนไปทำบุญ
แต่สิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างอันนี้หมาคือผู้ทรงศิลป
แล้วจะให้กราบหมาเหรอ หมาคือผู้ทรงศีล เฝ้าสมบัติ เฝ้าสมบัติ
เหรอ เออตกใจว่าหมาอยู่ดีเออมันขึ้นมา มันรู้เรื่องอะไรด้วย
อะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็ กราบ อ้าว นี่ไอ้รูปนี้เอาขึ้นเนี่ยไปติด
ชื่อช่องเขา ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ก็รู้หมดแล้วล่ะ
ช่องส่องผีอะ เออนะฮะ โอเคก็ว่ากันไปฮะ ไม่ใช่มันมี
มาเรื่องนี้เตือนผู้หญิงไทยด้วยนะคะเป็นเรื่องที่อันตรายทีเดียวนะคะ
ถ้าเกิดใครที่อยากจะรับจ้างอุ้มบุญนั่นก็คืออุ้มท้องให้อะนะเอ่อ
มีลูกให้นะคะเสี่ยงภาวะของมดลูกแตกได้นะ
รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ
นายแพทย์ธเรศ กรัณยระริวงศ์นะคะอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาได้มาเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ
กรมสบส ได้ดำเนินการพิจารณาอนุญาตให้ตั้งครรภ์แทน สามร้อยสี่สิบสี่ ราย
โดยกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยี
ช่วยในการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนี่ยนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ย
กำหนดให้การขออนุญาตตั้งครรภ์แทนกระทำได้ในคู่สามี
ภรรยาคนไทยที่ชอบด้วยกฎหมายนะหรือว่าคนไทยที่สมรสกับชาวต่างชาติมาแล้วเนี่ย
ไม่น้อยกว่าสามปีแล้วก็หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนเนี่ย
ต้องอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีแล้วก็เคยมีบุตรมาแล้วด้วยนะ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะกฎหมายห้ามไม่ให้เนี่ยนะคะ
ดำเนินการอุ้มบุญเพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยเด็ดขาดนะคะ
คือทำได้แต่ว่าต้องมีกฎเกณฑ์ด้านนะคะทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์ สุวรรณ
รองอธิบดีกรมสบสเนี่ยเขากล่าวไว้อย่างนี้นะคะว่า
สำหรับผลกระทบต่อหญิงที่ขายไข่ นะหรือว่ารับจ้างอุ้มบุญนะ
นอกจากเนี่ยเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยนะคะทางด้านสังคมก็มีความรุนแรงไม่แพ้กัน
นะฮะอย่างกรณีของหญิงที่ทำการขายไข่เนี่ยนะคะ
ก็จะถูกในการฉีดยาเร่งไข่ในปริมาณที่มากมันก็เลยจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมี
การคั่งของน้ำในช่องท้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวใจเนี่ยอาจจะล้มเหลว
นะหรือว่ารุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้แล้วก็อาจจะเกิดการตกเลือด
หรือว่าการอักเสบติดเชื้อสูญเสียความสามารถในการที่จะมีบุตรของตนเองในอนาคตได้ด้วยนะ
ส่วนหญิงที่รับจ้างอุ้มบุญเนี่ยนะคะ ก็มีความเสี่ยงทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจ
ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนของการตั้งครรภ์อย่างเช่นการตกเลือดนะฮะ
โรคพิษแห่งคันภาวะมดลูกแตกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ
ดังนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะการดำเนินการในการที่จะตั้งครรภ์แทนเนี่ยนะคะ
สามารถที่กระทำได้ในสถานพยาบาลนะคะที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการด้านเทคโนโลยี
ในเรื่องของการเจริญพันธุ์ทางด้านการแพทย์ทั้งภาครัฐและก็เอกชน
โดยขณะนี้มีจำนวนนะคะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแห่งทั่วประเทศค่ะ
นะคะดังนั้นก็จะมีสามารถที่จะทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในการพิจารณาที่ดี
อะโอเคเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนส่งเอ่อ Twitter เข้ามา
บอกว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยแกก็พูดในรายการตลอดว่านี่เป็นประวัติศาสตร์นอก ตำรา อืม
แกว่างั้น อ่า ก็เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเขาพูดอย่างนั้นจริง
ประวัติศาสตร์นอกตำรา ก็คือประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยไม่ได้เขียนเอาไว้ มันคืออะไรวะประวัติศาสตร์นอก
เออเขาพูดอย่างนั้นจริงถ้าสมมุติจะพูดจริงอะ
ประวัติศาสตร์อะไรก็เหมือนประเภทแบบว่าพวกชาวบ้านพูดกันเอาไว้อะ หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยเขาพูดสมมุติเข้าไปอย่างเช่นไปวัดพุทธชินระ
เมื่อวานเมื่อวานตั้งแต่อ่านข่าวพยายามไปนั่งไล่ดูเอายอมรับตรงไม่เคย
เคยสัมภาษณ์เขา ไม่เกี่ยวนะพี่พี่บ๊วยเราเรารู้จักสนิทกับพี่บ๊วยอยู่แล้วไม่เกี่ยวคือสัมภาษณ์กับคุณเรนนี่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนประวัติศาสตร์ นอกตำราอย่างเขาบอกพี่ อืม
งี้นะผมว่าไอ้คำว่าประวัติศาสตร์นอกตำราเนี่ยนิยามมันคืออะไรก่อนดีกว่า
ต้องทำความเข้าใจให้มันชัดนะ ว่ามันคืออะไรถ้าวันนี้ผมออกมานั่งพูด
บอกว่าเขาดินเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง
แล้วผมบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์นอกตำราผมถามว่ามันได้เหรอ ไม่
แต่เขาก็บอก เขาสื่อกับวิญญาณ เขาสื่อกับวิญญาณ นี่ มันมันไม่ให้นะ แล้วยังไงอะ
ถ้าเกิดวันนี้ก็เอาถ้าเกิดคุณจะไปนั่งดูแล้วบอกว่าอ๋อ
น้องชมพู่ตายยังไงใครเป็นคนฆ่าถามวิญญาณน้องชมพู่ได้เหรอ
อย่างนั้นอย่างนั้นอาจจะเชื่อคือคือเสื้อชมพู่อยู่ไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกคำว่าประวัติศาสตร์นอกตำรา
คุณต้องนิยามคำนี้ให้ชัดเจนว่ามันคืออะไรใครเป็นคนบัญญัติคำนี้ขึ้นมาก่อน
ประวัติศาสตร์นอกตำราเอาคุยกันให้ชัด เขาบอกเขาสื่อกับวิญญาณตรงนั้น
คำว่าประวัติศาสตร์นอกตำราเนี่ยเหรอแล้ววิญญาณบอกมาเหรอ วิญญาณบอกมา
ตายหาดังนั้นก็คือ อย่างเช่นเขาบอกอย่างเงี้ยเอาเขาอย่างไปดู
เขาก็พูดว่าประวัติศาสตร์ในตำรามันมีอยู่แล้ว
แต่ประวัตินอกตำราเนี่ยคือมันเป็นกิมมิกของรายการเขา
มันไม่ได้ไง ความว่าประวัติศาสตร์นอกตำรามันคือคือนิยามคืออะไร
ดำอย่างพี่ถามเนี่ยพี่ถามว่าผู้ก่อตั้งปั๊มน้ำมันเชลเออ
ในอดีตเนี่ย อาจจะเป็นตัวจริงเขาจะมีอยู่ใช่ไหม
แต่พี่บอกว่าอ๋อจริงแล้วมันคือหลวงพยุหะพลนู่นนี่นั่นต่าง
นายขึ้นมาแล้วบอกนี่คือประวัติศาสตร์นอกตำราเพราะมีคนมาบอกแบบนี้
แต่ก็ เอาจริงนะ แต่ในที่สุดคืออะไรรู้ไหม มันได้เหรอ มันก็ผิดเพี้ยนไง
ก็ต้องยอมรับเขาดังจริงต้องเขาเป็นช่องที่ดังเป็นรายการที่ดังจริง
เข้าใจแต่ถ้าดังแล้วไปใน ทิศทางที่พูดให้ประชาชนเนี่ยหรือว่าเด็กรุ่นลูกผมเองเนี่ยอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าข้อเท็จจริงของประวัติศาสตร์มันคืออะไรผมจะแฮปปี้
แต่ถ้าใช้ความดังแต่ว่าไปพูดอะไรที่มันดูแบบ มัน มันไม่ มันบิดผิด เพี้ยนไปเนี่ย ผิดเพี้ยนผิด เพี้ยน
ผมว่ามันไม่ถูกต้อง สู่รุ่นเพราะว่าอย่างรุ่นต่อไปก็ต้องเรียนให้เหมือนกันไงแม่
คือประวัติศาสตร์จะเป็นยังไงคือเขาเลยมีคำพูดที่ว่า
ประวัติศาสตร์คือกุญแจไขอนาคตเพราะว่าถ้าเกิดบริษัทถูกต้อง
อนาคตก็จะไปเดินทางทิศทางที่ถูกต้อง เออคืออย่างเช่นแบบวันนี้เราบอกว่า
เอ่อสองบวกสองเป็นสี่ อยู่ดีคนหนึ่งบอกว่าอ๋อไม่ใช่ ค่ะ
สองบวกสองต้องเป็นห้าสิวะเพราะนี่คือการเรียนนอกตำรา อืม
อะไรอะ อยู่ตรงไหน ต้องหานิยามมันให้ถูกก่อนที่จะมาบอกคำ
แต่มันต้องค้นคว้าแล้ว ไม่มันก็เป็นการพิสูจน์ได้นะ
ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การพิสูจน์ได้ ใช่มันต้องทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้ แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าประวัติศาสตร์
เนี่ยสมมุติถ้าเกิดวันนี้เราไปประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีเคยมีรบกันกับ
เราเขาก็ต้องมองประวัติศาสตร์เขา ผู้ชนะจะต้องเขียนอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว
อันนี้ก็เข้าใจไง ดังนั้นก่อนที่จะค้นคว้าความจริงได้อย่าง
เวลาที่อาจารย์สอนคือต้องมีการตั้งสมมติฐาน ใช่ต้องตั้งสมมติฐานให้ได้ก่อน
แล้วก็ไปเจอสถานที่จริงก็มีก็มีให้เห็นหมดทุกอย่างคือเรียกว่าประวัติศาสตร์
อย่างที่พูดนั่นแหละเขาก็บอกว่าวิญญาณมาเล่าให้เขาฟังนั่นเลย
มันเป็นเรื่องแค่นั้นเองว่าวิญญาณที่เขาไปสื่อสารอยู่
มันมาเล่าให้เขาฟัง คือเรื่องบางเรื่องมันต้องไม่ขัดแย้งกับ
หลักฐานของข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่เท่านั้นเอง
เฉลยเมื่อวานนี้ไม่รู้นี่ประวัติศาสตร์นอกตำรับสภาเราใช้สภาใหม่
เก้าอี้ในสภาหมุน โอ้

เจ้าหญิงเมเมเมประวัติศาสตร์นอกตำราบอกไว้
เก้าอี้หมุนได้ เก้าอี้หมุนได้ ใครมานั่งอะ เดี๋ยวกลับ

บีไนซ์เลิฟมีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า อะล่าสุดมีสาร

ก็อย่าลืมเอาภาพนิมิตคล้ายกับว่า
ให้คนเนี่ยเพราะว่าแหม่มโพดำยังเป็นตัวปริศนาใช่ไหมคะว่า

บอกสิว่าหมวดแหม่มโพดำมีลักษณะเป็นยังไง

คนนี้ว่าอาจารย์เรนนี่แม่นไม่แม่นเนี่ย

ซึ่งเขาบอกว่าพี่หนุ่มมารู้จักว่าแหม่มโพดำเป็นใครเอาอีกแล้ว

แน่จริงก็วาดในภาพในนิมิตสิ เนี่ย นี่ผมต้องรู้จักทุกคน

ให้อาจารย์เรนนี่ไปเอาคนวาดรูปมาเลย

แล้วให้รีเช็คกับหนุ่มกัญชัยว่าใช่หรือเปล่าถึงจะคิด

เอาใครก่อนฮะ นี่ไงเก้าอี้สภา
ถูกต้องจะต้องเล่าเรื่องเลขาสภา

นะฮะนี่นี่นี่นี่ในระหว่างที่สอสอประชาธิปัตย์กำลัง
ปรายงบประมาณอยู่ คุณดูสิ มันหมุนได้ยังไงเมื่อ อืม
วานนี้ประชุมกันถึงตีหนึ่งนะฮะ ปรากฏ
ก็เลยว่าก็ได้สั่งการเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจแล้วก็ยืนยันว่า

ซึ่งนั่งเก้าอี้ตัวนั้นตัวถัดมา

ส่วนกระแสเพราะว่าเก้าอี้หันหลังให้ประธานสภาเนี่ยซึ่งดูแล้วมันไม่เหมาะสมนะ
โดยปกติแล้วนะถ้ามุติเก้าอี้หันหลังให้ประธานสภามันไม่เหมาะสม
แต่ไม่ใช่สิ่งที่ลี้ลับหรอกหรือหมุนขึ้นเองตามที่ดูจากภาพหรือเปล่า

แสที่มีพูดถึงอ้าวเฮ้ยสิ่งลี้ลับล่ะ สิ่งลี้ลับล่ะ
บางคนก็บอกว่าเจอผู้หญิงในสภาตอนกลางคืนบ้างล่ะ
รับว่าเรื่องนี้เคยมีการพูดถึงมาครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งแม่บ้านแม่บ้านในสภาเนี่ยเป็นผู้พบเจอ
สภาก็ได้ทำบุญอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วส่วนตัวไม่ได้เจออะไร
แต่ก็เรื่องที่ไม่ควรลบหลู่เพราะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ขณะเดียวกันเนี่ยสสนครศรีธรรมราชภักดิ์ประชาธิปัตย์นะฮะ
คือนายชินวรบุญเกียรติเนี่ยก็ชี้แจงถึงกรณีโลกโซเชียลฮือฮาจากเหตุการณ์เก้าอี้หมุน
นี่คุณดู นะฮะ ว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนสสมานั่งหาลือข้างตน
เมื่อลุกไปแล้วไม่ได้มีการจัดเก้าอี้ให้เข้าที่ตนจึงใช้มือหมุนกลับมาให้เป็นระเบียบ
แค่นั้นแหละ แต่กล้องอะจับได้แค่มุมเดียว ดังนั้นไม่ไม่ได้
เขาก็คงเอามือ เขาเอาหมุนกลับมาเพราะมันไม่ควรหันหลังให้ประธาน
นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เขาจับให้หมุนให้
แต่บางคนเนี่ยเห็นภาพเก้าอี้หมุนก็มีการแซวกันไปว่าเออช่วงนี้เขายิ่งจะปรับคอรมอกันอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ รัฐมนตรีบางคนจะอยู่รัฐ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คุณต้องไปถามทางคุณ
กำลังจะไปมันเป็นนัยยะหรือเปล่านัยยะกับเก้าอี้หมุนแม่มันมาหมุนตรงไหน อันนี้คุณพ่อคุณว่ายังไงบ้างล่ะ
ไม่รู้สิฉันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะ
เก้าอี้มันหมุนเนี่ยเก้าอี้ดนตรีหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องมาหมุนตอนประชาธิปัตย
เออนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการแซวว่าสรุปแล้วเนี่ยนะตนนั่นแหละเป็นคนหมุนไม่ใช่นายกหมุนนะนั่น อ่าเอาสุดท้ายเรื่องเล่าผีสางนางไม้มาจากไหนคุณไม่รู้ ไม่รู้ก็คนก็คิดคือเขาถ่ายทอดสดเขาถ่ายทอดสดกันมา เดี๋ยวนี้มัน
ไม่เคยไปอะเคยไปเหรอ หนูเคยไปก่อนหนูเคยวิ่งทำเนียบ ก็จะมีห้อง อ๋อเหรอ นั่นเธอวิ่งทำเนียบเก่า นี่นี่นี่

ใช่ คุณมีไหมมดดำคุณมีไหม ยันภูเขาทอง ไม่มี อุ้ยยันเออเลิศแม่ อัคระนะแม่ ยันอะไรอะ
ผ้ายันอะไรเนี่ยอ่านไม่เห็นเลย ผ้า ยัน อะไร เสริมบารมี สร้าง วัดสะ เกตหรือเปล่า อะไรอะ พระบรมศาสอ่า
พระบรมสารีริกธาตุ อะนะ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเกินต้านอาบอบนวด เปิดวันแรก
หมอนวดเกลี้ยงตู้ ทำไมอะ คนเก็บกดอะเนาะ คนมาใช้บริการคนมาใช้บริการ ก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เธอ
แล้วสรุปจะต้องในในห้องในห้อง นี่คุณดูดิเกลี้ยงเลย
คนมาใช้ บริการ นี่นะฮะผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกหลังรัฐบาลประกาศผ่อนปลนเฟสห้านะฮะ
ทำให้ซายูริอาบอบนวดในตัวเมืองเชียงใหม่ มีลูกค้ามาใช้บริการนะฮะหมดตู้เลย
บางคนต้องนั่งรอคิวนะฮะ ลงจากกระทะร้อนๆอ่า นี่นะฮะ อัดอั้นเหรอเนาะ
บางคนเนี่ยรอไม่ไหวเพราะเมื่อไหร่จะได้กระทะสองสักที
กลับบ้านก่อนอ่าเขาบอกบางที่นะฮะบางที่เนี่ยมีการคุมเข้มนะฮะ
ตั้งแต่หน้าประตูมีการตรวจวัดไข้ก่อนมีเจลล้างมือลงทะเบียนประวัติ
แม่วันนี้เปิดไปวันแรก หลังปิดมานานกว่าสามเดือนเต็ม
ก็ถือว่ายังไม่มากยี่สิบกว่าคนแต่ถือวันแรกนี่คึกคักใช้ได้ อ่า เรียบร้อย ขณะที่ร้านอาหารกู๊ดวิวนะฮะผับดังริมแม่น้ำปิงในเมืองเชียงใหม่ที่เปิดให้มี เออ คน เก็บกดอะเนาะ
แสดงดนตรีสดเป็นวันแรก ลูกค้านั้นจองโต๊ะนั่งบริเวณโซนใกล้เวทีเต็มเลยนะฮะ ขณะที่ทางร้านเองก็ได้ทำฉากกั้นระหว่าง
เวทีแล้วก็โต๊ะนั่งลูกค้าเพื่อลดความเสี่ยงตามมาตรการของทาง
กระทรวงสาธารณสุข เขาห้ามเต้นห้ามร้องตามใช่ไหม
ต้องมีการตรวจวัดไข้ส่วนพนักงานต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
ต้องห้ามเต้นห้ามร้องตามใช่ไหม ใช่ไหม ใช่มั้งไปนั่นไม่ ใช่ใช่ก็เดี๋ยว
ก็เยอะนะแม่ เยอะแล้วเหรอ มุจะเคยเห็นนั่งกัน ก็เยอะ
ที่ใกล้กับโพรไซดอนไหมมวยหัวโพรไซดอนใกล้จากเออมีชิ้นเคยไปเลยไปทำไมก็นั่งรถผ่าน
ไม่ฉันจะพูดนะอาฉันจะพูดนะฉันเคยไปฉันเคยเข้าไปขายของ เมื่อก่อนเนี่ยมีน้ำยาล้าง ขายอะไร
อวัยวะเพศหญิงอะมาจ้างฉันให้เข้าไปขายของในนั้น ฉันไปมาทุกอ๋อ
โรงนวดเลยฉันเห็นมาหมดทุกโรงนะ จริงตรงเพชรบุรีนี่ทุกโรงอืม
ฉันเข้าไปหมดเลยน้ำยาตอนนั้นเป็นเพื่อนของพี่แตนอะหนังสือเปรียว
ไม่ไปอยู่แล้ว หมดแล้วเอามาโอเค ไม่มีอะไรที่เธอไม่ดีหรอก อะไรอีกแล้ว เป็นภาพที่แบบว่าอยู่ๆเราก็จะมาเห็นนางเงือกเคยเห็นรู้จักสัญลักษณ์
ที่จังหวัดสงขลาไหม ที่เป็นแบบว่า เคย
อยู่เหรอ ปั้นที่เป็นสีทองแต่งหน้านางแต่ง
นางแต่งหน้าค่ะนี่ เลยนี่ค่ะก็นี่ไงทุกคนก็ตกใจสงสัยมากเลย ใครไปแต่งหน้าให้นาง
เอาลิปสติกอาชิโดมาทาให้นางเงือกของเราอย่างนี้ หลังจากภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มไปหมดเลยค่ะ
พร้อมกับเร่งติดตามความผิดคนที่จะมาทำความผิดนี่นะคือมือบอลเนี่ยมาลงโทษเพราะว่าทำให้รูปลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของสถานที่เนี่ยมันผิดเพี้ยนไป
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสงขลาแล้วก็ตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็ได้เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับอะไปลบเครื่องสำอางออกแล้วก็ทำความสะอาดรูปปั้นนางเงือกให้กลับมาเป็นสวยงามเหมือนเดิมนี่นั่นต่างๆนานานะมาเป็นลิปสติกจริงๆด้วยจะบอกให้
จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยที่เขามาออกกำลังกายอยู่แถวแถวบริเวณชายหาดเนี่ยนะฮะเขาก็ทราบว่ามีคนเนี่ยมาแต่งหน้านางเงือกทองอันนี้ละค่ะซึ่งแม่ผู้หญิงที่มีปัญเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่นางมีปัญหาทางจิตนี่แหละคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนะนางอยู่แถวนั้นน่ะมานั่ง อยู่ใกล้ๆรูปปั้นนางเงือกอยู่เป็นประจำหลังจากนั้น
ไปแต่งหน้าให้เอางี้ปีพระอภัยมณีเจอยังก่อน
ยังไม่เจอเลย ยัง เออปีหายตลอดเลย เจอยังไม่รู้ ใช่ไหม
ไปทำอะไรกันคุณแม่ ไม่รู้ เขาเก็บไว้แบบว่าเป็นที่ระลึกประมาณนั้น
แต่ตอนหลังก็ทำให้มันหยุดติดกับมือไปเลยดีไหม ก็ยังเอาไป
เพราะมันถอดออกได้ก็แสดงมันต้องเอาไปได้ ไม่รู้เหมือนกันคือเขาอาจจะทำเป็นแบบให้ขยงขยับให้ตัวได้หรือเปล่า
ไม่ฉันเนี่ยงืออย่างเงี้ยรู้แหละว่าเขาต้องสามารถทำแบบว่า
คุณแม่เป่าปี อีเปรต เอาไปดูอีก
เป็นวัยรุ่นของสหรัฐเขาจัดปาร์ตี้โควิด สิบเก้า

บ้า เนี่ยนะฮะสำนักข่าวจากต่างประเทศรายงานนะครับว่ามีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยในเมืองทัสคารูซารัฐอลาบามานะครับที่อเมริกาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสารภาพฮะบอกว่าเขาเนี่ยเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่จัดรอบเมืองเพื่อทดสอบว่าใครติดเชื้อโควิดเป็นคนแรกก็จะได้เงินเดิมพันในโหลไปนะฮะ นี่ สมาชิกสภาเมืองทัสคารูซานะฮะระบุบอกว่านักเรียนกลุ่มนี้จัดงานปาร์ตี้โควิด สิบเก้า โดยตั้งใจเชิญคนที่ติดเชื้อมาร่วมงาน
แล้วก็ตั้งใจให้เกิดการแพร่ระบาดภายในงานครับ ขณะ ที่เชื้อไวรัสดังกล่าวได้ฆ่าชีวิตชาวอเมริกันไปเนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน รายแล้ว ทางโฆษกประจำสภาเมืองนะฮะก็บอกบอกว่า เมืองของเราเนี่ยทำงานกับองค์กรท้องถิ่นเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับว่าจะต่อสู้กับการแพร่ระบาดใหญ่ในครั้งอืม นี้อย่างเต็มกำลังทางนี้ครับรัฐอลาบา
ซึ่งเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบหก รายในช่วงแค่ สิบสี่ วันที่ผ่านมาครับ
ประชาชนอย่างน้อยนะฮะ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า
ขณะที่เมืองทัสคารูซานะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพัน กับ สี่สิบเก้า ราย
เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบแปด รายครับ
ก็เป็นเรื่องน่าตกใจ
ว่ามีคนไป เอาคนที่เป็นโควิดเข้ามาร่วมในงาน
แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยจะติดคนแรก

พี่เขาไม่กลัวกันเลยเขาไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนบ้านเรานะ

ไม่ใช่คือถามหลานหลานตัวเองยังกลับไม่ได้ไง

คนไทยที่อยู่ที่นู่นตอนนี้กลัว

คนไทยที่อยู่อเมริกานี่ชื่นชมเลยว่า

ค่าตัวแพงมาก ค่าตัวแพงไม่เป็นหรอกแต่มัน
กลับบ้านไม่ได้พี่นึกออกป่ะ คือมันต้องเป็นคิว ต้องคิวไงต้องไปทำ

ว่าเขาบอกว่าเชื่อไหมทำไมถึงอยากกลับ

เขาไม่กลัวกัน ก็เห็นเวลาเขาเดินออกไปหาดเห็น

บางแต่บางจุดก็ยังมีไปอยู่นะ ซึ่งเขาแบบว่า

จบไงเจ็บแต่จบเจ็บไหมเจ็บเจ็บแต่จบแต่ของเขาอะไม่ปิดอะไรเลยนะ
ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมแล้วก็แต่แบบว่ามันไม่จบไง
ไม่จบมันก็ให้เป็นไปเรื่อยจนกระทั่งมีภูมิเองอย่างนี้เหรอ

เขาเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนเขาจะต้องเจอวัคซีน

ใช่ก็ไปให้ไปหากันเองอะ
ใครหายก็หายใครเป็นก็เป็น

เดี๋ยวกลับมาแล้วก็แสดงความเสียใจวันนี้

ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของน้องแต้วนะฮะนัทพร
หลังจากได้สูญเสียคุณพ่อนรงเตมีรัก
ที่ประสบอุบัติเหตุต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลมานานนับเดือน
ล่าสุดเนี่ยครอบครัวนำโดยนางรวงทองมารดา
เต๋านัทวดีแล้วก็น้องแต้วเนี่ยได้นำร่างของคุณพ่อมาถึงวัด
ที่สาราบุปการินุสรนะฮะวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
เพื่อรดน้ำศพนะฮะพิธีรดน้ำศพ
ระหว่างนั้นได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปเนี่ยเพื่อถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย

แฟนคลับก็ได้แห่กันแชร์คลิปที่สาวแต้วเนี่ยเคยเปิดใจว่า
ทำไมตัวเองตอนนั้นที่คนไปว่านางทำไมนางชอบเต้นเหลือเกิน
นางพูดแล้วทุกคนก็เข้าใจเลยว่าเฮ้ยนางก็คงไม่มีใครหรอกอยากจะโดนด่า
เพราะว่าคุณพ่อเขาชอบอ่านคอมเมนต์
แบบว่าเขาบอกคนคอมเมนต์ตลกดีนะแล้วก็ที่มาคอมเมนต์ถึงแต้ว
งานนี้นะฮะยังเผยเหตุที่ไปเรียนชงกาแฟ
ก็เพื่อมาทำให้คุณพ่อทานไม่ใช่แค่ได้ดื่มกาแฟอร่อย
แต่ยังเป็นช่วงเวลาดีที่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
มานั่งดื่มกาแฟกันเรามีภาพบรรยากาศกันสักนิดนึงนะฮะ
คุณสมรักนะฮะ พี่สมรักนะครับ
คุณหมากปริน ก็จะส่งเข้าไปให้นะครับ
คุณเต้ยจรินพรนะฮะคุณแดงธัญญา
นี่คือ เจมส์จินะฮะ วัดไหน
ต้นที่เป็นหวานใจ ครับมีคุณต้นคุณต้นอาจ

ก็เหมือนวันนี้เห็นเห็นที่แชร์กันคือมี พวงหลีดจากน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ส่งมา ที่ให้คุณพ่อน้องแต้วที่เขาแชร์กันเมื่อกี้นะคะที่ล่าสุดเมื่อกี้ อืม
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับทางครอบครัวของน้องแต้วนะครับ ค่ะ
มาเรื่องหวานหวานเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างไหม อืมก้อยชัชวินค่ะนะคะก็ เชิญครับ
เข้าไปออกกำลังกายเราจะเห็นอยู่บ่อยนะฮะกับพี่ตูนบอดี้แลมเนี่ยแหละค่ะ
จนกลายเป็นภาพติดตาหลายๆคนไปแล้วเนาะตอนนี้นี่สิคะภาพนี้ นี่คือชุดว่ายน้ำของนางเหรอ
ไม่ใช่ชุดออกกำลังกาย เออนี่คือชุดออกกำลังกายแต่ภาพต่อไปนี้เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ
ไม่ใช่ชุดออกกำลังกายแล้วค่ะ ตันตันตันตัน มีอะไรไหมนะเป็นการ โชว์กันแบบว่าให้เห็น
คือรูปร่างดีก็โอเคเนอะ ใช่ เนอะผอมอย่างนี้นะ ให้เขาออกกำลังกายมาก
เอวกิวหน้าท้องแบนก็ใส่ไปเลยบิกินี่ไม่ผิดราคารีบใส่ซะ
ค่ะแล้วก็มีแฮชแท็กนะแฟนถ่ายให้แหละเออมีอะไรป่ะนี่งานนี้นะ
ก็มีนะแต่ว่าโป๊หลังเปื่อยไม่มีนั่น พาไปเที่ยวที่
ภูเก็ต เออใช่แฟนถ่ายให้ค่ะเออ

ทำไมจะไม่มี ช่วงเวลาช่วงเวลามันมีโมเมนต์นั้นก็ต้องมีสิจ๊ะไม่ นั่นไง
กูตั้งกล้องอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่บิกินี่ละ ถ่ายเองก็ได้ อืม
ทำให้หน้ามันดูดิไปใส่กระโหลกเทียมมาไง ไม่นางคงยัง
นางบอกว่านางไปทำศัลยกรรมดึงหน้าผากรับทรัพย์
แต่ไม่ได้ทำที่เกาหลีนะเลือกที่จะทำในไทย
ได้ ตอนนี้เนี่ยยังไม่เข้าที่ดีเพราะเพิ่งทำเสร็จต้องรออีกสักพักหนึ่งถึงจะ เข้าที่ก็บวม อยู่
นี่ยังบวมอยู่มันบวมอยู่อย่างนี้คือบวมคือมันหน้าเปลี่ยนไปคือ มันบวม มันยังบวม เขาบอกเหมือนใส่เพจอะไรสักอย่างนึงอะ บสิ แล้วมันใส่ยังไงมันต้องผ่าตัดคุณแม่ เจ็ ในฐานคือใส่ไปด้านไหนครับ ถามดิฉันสิ
หมายความว่าคนทั่วไปเวลาใส่หน้าผากโหนกเนี่ยคือจะ ไหม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฉีดเอาไปใช้ ดีอยู่แล้วไม่ต้อง เขาคงว่างๆไงเขาก็ ชอบสนุกดีก็ไปทำ โอ้โหมันสนุกเหรอวะพี่มันไม่เจ็บเหรอ
มันผ่าตัดจมูกทำยังจะเจ็บจะตายเนาะ หรือเขาไปดูโง่เฮงมาแบบมันรับทรัพย์ก่อนที่เขาบอก อีตูมเป็นคนเชื่อตายแล้ว เจ็บมาทำจมูกใช่ไหม ผมไม่อยากไปเหลาจมูกมากเลย ตรงเนี้ยมันเหมือนผมมาโดนผมมาโดน เอาพี่ตู่เขาเป็นคนเชื่อเหรอแม่ เพื่อ
พี่สาวเตะตอนเด็กผมมีลูกพี่ลูกน้องแล้วเตะเข้านี่แล้วกระดูกมันเหมือนกับขึ้นมาเกยกันอย่างเงี้
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เกยตรงเนี้ยแล้วเวลาที่แบบเย็นเย็น ใช่นั่นไง
หน้าการเย็นตรงนี้จะเขียว เออตรงนี้จะเขียวแล้วก็จะเป็นปูดขึ้นมาตรงเนี้ย
ผมอยากไปเหลาให้มันตรงๆอะ มันเจ็บตอนจิ้มยาชา เหรอ หลังนั้นก็ไม่รู้
แต่แม่มดไม่รู้เรื่องหรอกแม่มดเชื่อที่เดียวใช่ไหม
เรื่องจมูกที่แม่แม่ไม่เคยเปลี่ยน ฉันทำเมืองไทยนี่แหละ
หนิงหนิงปณิตาเป็นคนทำ ของคุณ
ขัดออกไปอย่างเงี้ยหรือว่าไง พี่ของหนูเบี้ยว

ไม่มันก็ใส่ไปเลยก็ได้ ไม่ไม่
ไม่ก็ถ้าเป็นดีเนี่ยเขาจะไปเคาะออก
เพื่อที่จะให้มันฮัมอะเขาเรียกฮัม อืม
แต่ว่าพออากาศเย็นๆหรือเงี้ยตรงนี้มันจะเป็นเม็ดเป็นขึ้นมาเลยอะเขียวเห็นชัดเลยตรงเนี้ย
แต่อายุพี่มันเลยจมูกมาตั้งนานแล้วไม่เกี่ยวแล้ว

จมูกหมดแล้วเลขห้าแล้ว

มันหลอกด่าพี่หนุ่ม

เฮ้ยนางยังสวยอยู่เลยลิเดีย

มาค่ะจะให้ไม่ให้สามีรักได้ยังไงล่ะคะคุณ
คุณลองคิดดูซิลูกสองแล้วนะ
จะยอมใจอ่อนป่ะแองจี้อีกคนนึงอะ

นางไม่ยอมใช่ไหมพอแล้วสองคน

แต่พี่แมทก็จะจะนี่นะ ไอ้แมทจะมีหกคนอะจะมีลูกหกคนอะ อืม
คิดไว้ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน นี่เธอ ยังแซ่บ นี่เธอดูสินะ
ไปเที่ยวเกาะทะลุ ให้รู้ซะบ้างไม่ธรรมดานะคะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ยังเป๊ะ ไม่แปลกใจเลยทำไมแมทธิวก็ถึงได้แบบว่า
ลงนักลงนะ คุณ นี่ คุณดู สิคะ นี่ เขาบอกว่าไอจีของลิ ซ่าแบ็ค พิงค์เนี่ย
ตอนนี้นะพี่ทะลุสามสิบห้าล้านไปแล้วอะสามสิบห้าล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฟอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นแท่นเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะ
จากฝั่งไอดอลเคป๊อปอันดับหนึ่งจากฝั่งไทยและอันดับที่สิบสามของคนเอเชียทั้งหมด
อืมแต่นางก็ควรจะต้องได้ ถูกไหมนางควรต้องได้ จริง
ชัยเราเคยสัมภาษณ์นานนะ ตอน ตอนสมัยบอกเก้าเล่าสิบ แอล จี ชายจำได้ไหม
ที่นางมากับพ่อที่เป็นเชฟอะจำได้เออนั่นแหละ
โอเคนะครับ เจอกันนะฮะ นี้เจอกันนะคะ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ